ทีนี้ค่ะเรื่องนี้ก็มีความคืบหน้าค่ะ
เพราะว่าคนร้ายตัดสินใจมอบตัวหลังจากผ่านไปเจ็ดวันนะคะ
เชื่อว่าคุณผู้ชมจำเรื่องนี้ได้ที่ชุมพรอสโต้งอะค่ะ
ที่ไปง้อขอคืนดีภรรยาที่บ้านของครอบครัวภรรยา
แต่ปรากฏว่าภรรยาก็ตกใจกลัวไปหลบอยู่ที่ห้องเก็บของครับ
สโต้งเข้าไปในบ้านเขา แม่ของภรรยาออกมาห้าม ยิงใส่เลย
นี่คือภาพล่าสุดที่มอบตัวค่ะนี่ค่ะ

ใช่นายฉัดชัยแสงสวัสดิ์อายุสามสิบหก
สโต้งนะคะเป็นเจ้าหน้าที่อศอำเภอพะโต๊ะจังหวัดชุมพรครับ
อย่างที่บอกว่าไปง้อภรรยาที่อำเภอปะทิวกลางดึกสิบสี่ธันวาคมค่ะ
แต่สุดท้ายยิงใส่แม่ยายคือยิงแสกหน้าเลยนะคะ
จนนางพรเพลแจะซ้ายหรือแม่ยายเนี่ยค่ะ
อายุสี่สิบเจ็ดเสียชีวิตคาบ้าน พ่อเลี้ยงอุ้มหลานวัยสามขวบหนี
ตายกันรอดตายกันหวุดหวิดอสโต้งขับรถกระบะมิซูบิชิสีดำ
ทะเบียนบ่อใบไม้ฉอฉิงสามห้าสามสองระนองหนีไป
คันนี้นะคะนี่คือหน้าตาของอสโต้งนะคะ
มุ่งหน้าลงใต้ตำรวจชุดสืบสวนแกะรอยตามกล้องวงจรปิด
รู้ว่าอสโต้งมุ่งหน้าเข้าจังหวัดนครศรีธรรมราช

สุดท้ายเนี่ยอสโต้งคนนี้ก็ตัดสินใจขอเข้ามอบตัวกับนายอำเภอพะโต๊ะนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็ควบคุมตัวไปสอบปากคำที่สพปทิวซึ่งเป็นท้องที่ที่เกิดเหตุ
นี่คือสภาพของอสโต้งคนร้ายที่ก่อเหตุหนีไปเจ็ดวันก็สภาพอิดโรยอย่างที่เห็นนะคะ จากการสอบปากคำค่ะนายฉัตรชัยหรืออสโต้งคนนี้ ครับ
การภาคเศษค่ะคุณผู้ชมเขาอ้างแบบนี้ค่ะ
เขาบอกว่าผมไม่ได้ยิงแม่ยายนะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันคือปืนลั่น
อ้างว่าวันที่ก่อเหตุเนี่ยนะคะตั้งใจจะไปคุยกับเมีย
เพราะว่ารู้ข่าวว่าเมียพาแฟนใหม่มาที่บ้าน
ก็เลยจะเข้าไปคุยว่ามันจริงหรือเปล่า
แต่พอไปถึงไม่เจอเมียตัวเองงัดหน้าต่างเข้าไป
เข้าไปตามหาถึงในห้องนอนแต่ไม่เจอ
แต่เจอแม่ยายแม่ยายเดินมาหา
สโต้งอ้างว่า แม่ยายพูดไม่ดีกับเขาค่ะ

แล้วอ้างว่าแม่ยายเอาปืนมาขู่เขาก่อน
ก็เลยแย่งปืนกันปืนลั่นใส่แม่ยาย

บอกว่าตัวเองไม่ได้ตั้งใจยิง

แม่ยายอะเอาปืนไปแบบ ขู่เขาก่อน ครับ
สโต้งบอกว่าพอปืนลั่นปุ๊บก็ตกใจ
แล้วก็บอกด้วยว่าปืนอะมันไม่ใช่ปืนผมนะ
แต่เป็นปืนของแม่ยายนั่นแหละที่เอามาขู่ผม

เราก็ยิงก็จะเรายิงจะมีการแย่งปืนกันถูกไหม ครับ ยิงจริงแต่ว่ามีการแย่งปืนถูกไหมครับ แม่ยายเป็นคนเอาปืนออกมาขู่ผมก่อนครับ แต่ปืนนี่ปืนปืนเป็นปืนปืนเป็นของใครปืน ผมก็ไม่
โอ้โห แต่นี่มันคนละเรื่องกับที่
พยานที่อยู่ในที่เกิดเหตุบอกนะฮะ
ลูกสาวของผู้ตายสามีของผู้ตาย

ตะโกนไล่ตามหาผู้ตายนี่แหละ
ที่เป็นอดีตแม่ยายเนี่ยที่บอกว่าพอเถอะลูก

แต่ก็มีเสียงดังปั้งใช่ไหม
แล้วยังวิ่งไล่สามีใหม่เขาใช่ไหม
สามีของผู้ตายที่เป็นพ่อเลี้ยงของอดีตภรรยา

ใช่ตัวภรรยาบอกว่าโชคดีที่หมาเห่า
หมาอยู่หลังบ้านอสโต้งคนนี้ก็เลยนึกว่า

แต่ก็เป็นสิทธิ์ในการกล่าวอ้างของเขานะฮะ
ทีนี้ค่ะตำรวจบอกว่าก็ไม่เชื่อหรอกค่ะ
ไม่เชื่อสิ่งที่อสโต้พูดไปทั้งหมดนะคะ
เพราะว่ามันตรงกันข้ามกับข้อมูลของคนที่เขาอยู่ในเหตุการณ์นะคะ
เพราะว่าจากคนอื่นที่เขาอยู่ในเหตุการณ์
เขาบอกว่าตอนก่อนเกิดเหตุเนี่ยนะ อสโต้งไปแวะดื่มเหล้าก่อนด้วยนะ ครับ
อันนี้ข้อมูลจากเพื่อนของเมียอสโต้งนะคะ
แวะดื่มเหล้าก่อนคือดื่มด้วยกันนี่แหละกับเพื่อนคนนี้ที่ให้ข้อมูลนะคะแถว
ก็มีปืนพกเอาไว้เนี่ยเก้ามอมอยังเอาออกมาโชว์ตอนกินเหล้าด้วยกันอยู่เลย
บอกว่าเนี่ยเดี๋ยวจะไปยิงเมียก่อนแล้วขับรถออกไปเลยนะคะ
จนมาเกิดเหตุเนี่ยค่ะไปยิงแม่ยายจนเสียชีวิต
เมื่อวานนี้ที่วัดพรุใหญ่ตำบลสะพลีทางญาติ
ก็ได้มีพิธีชาปนกิจศพแม่ยายที่ถูกยิงจนเสียชีวิต
ซึ่งตัวอดีตภรรยาของอสโต้งนางสาวพิมนภาหรือกิฟต์เนี่ย
ก็บอกว่าดีใจที่อสโต้งมอบตัว
ยืนยันว่าจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุด

บอกว่ามันโหดเยี่ยมเกินไปกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะ
พลตำรวจรีถาวรแสงฤทธิ์ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชุมพร

แล้วก็บอกว่าอยากจะให้ทางครอบครัวของผู้ที่สูญเสียสบายใจ
เพราะไม่ว่าผู้ต้องหาจะให้การเอาไว้ยังไงเนี่ย

แต่เบื้องต้นในชั้นพนักงานสอบสวน

เพราะว่าเป็นพฤติกรรมที่โหดเยี่ยมแล้วก็เป็นคดีที่โทษหนักด้วย
ก็ขนาดงานสวดศพของผู้ตายนี่แทบไม่มีชาวบ้านกล้ามาฮะ